ที่วัดจังหวัดตรังกันบ้างค่ะ เมื่อมีวัยรุ่นอายุเพียง สิบสี่ ปีเท่านั้น
เข้าไปในพื้นที่วัดไปก่อเหตุงัดตู้บริจาคของวัดหนำซ้ำใช้มีดแทงพระจนบาดเจ็บอะค่ะ
นี่คือสภาพอาการบาดเจ็บนะคะของพระสงฆ์ที่วัดที่เกิดเหตุ
นี่เลยต้องปฐมพยาบาลก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในวัดสัทธาธรรม
เป็นวัดโต๊ะหมิงพื้นที่หมู่ห้าตำบลโต๊ะหมิงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
นี่เลยบาดแผลถูกมีดของมีคมทั้งที่บริเวณศอกนะคะแล้วก็ด้านหลังของพระสงฆ์ท่าน
ซึ่งท่านบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะก็ถือว่าท่านแล้วก็สามเณร
แล้วก็พาลูกวัดหลายคนพร้อมกับชาวบ้านกำลังช่วยกันในการรุมจับเยาวชนวัยสิบสี่ปี
ซึ่งเยาวชนวัย สิบสี่ ปีเนี่ยเขาเข้ามาก่อเหตุลักทรัพย์ภายในหอฉันของวัด
คือตอนพื้นที่ในช่วงนาทีเกิดเหตุหรือว่าตอนลงมือเกาะเหตุเนี่ย
มันมีงานศพอยู่อะค่ะคุณผู้ชมพระชาวบ้านหรือว่าพระสงฆ์เขาก็ต้องไปสวด
หรือว่าไปปฏิบัติในส่วนของพิธีงานศพของคนที่เขามาจัดงานศพในวัดน่ะนะคะ
ก่อนที่คนก่อเหตุวัยสิบสี่ปีเนี่ยจะลักลอบเข้ามาในวัด
แล้วก็เข้าไปงัดตู้บริจาค จากการสอบถามพระทักษิณอุทัยผลวัย สี่สิบ ปีคนเจ็บนะคะ
ซึ่งก็มีบาดแผลสองแผลด้วยกันแล้วก็มีอาวุธมีดตกอยู่ในที่เกิดเหตุของผู้ก่อเหตุเองเนี่ย
ที่เขาทำตกไว้ส่วนคนก่อเหตุเป็นเยาวชนชาย
พระท่านบอกว่าอายุแค่สิบสี่ปี สิบสี่ปียังเด็กนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟเข้ามาก่อเหตุก่อนจะหลบหนีไปอะค่ะ
ซึ่งก็ฉกเงินได้ไปมูลค่าก็หลายบาทพอสมควรนะคะ
ทีนี้พระท่านบอกว่าจังหวะที่ก่อเหตุเนี่ยพระทักษิณเนี่ยเดินมาเจอพอดี

ตอนนั้นยังเด็กมากนะเด็กมากนะปีหกหนึ่งนะคะเด็กมากตอนนี้สิบสี่ปีปีหกหนึ่งก็น่าจะสิบ สิบเอ็ดปีใช่ค่ะขโมยเงินไป สามหมื่น ค่ะตอนนั้นไม่ได้แจ้งความไม่ได้อะไรอะเด็กๆอาจจะไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรก็ปล่อยไปก่อน ประมาณสิบขวบอะ
ทีนี้ก็เคยก่อเหตุทะเลาะวิวาสกับสามเณรในวัดด้วยนะคะ
จนกระทั่งพระท่านก็ให้ออกไปศึกที่ที่อื่นอะไรอย่างนี้
เรื่องราวนี้ก็ถูกนำมาเล่าให้ฟังนะคะลองไปฟังเสียงพระของวัดนี้ดูหน่อยค่ะ
เขาเดินมาเจอพอดีครับผมเหมือนกำลังเตรียมเตรียมที่จะทำอีกครั้งครับ

จำหน้าได้ครับเพราะว่าเคยบวชอยู่ที่นี่แล้วหนึ่งปี
ได้รวบตัวครับทีนี้เกิดการต่อสู้ ขัดขืน
หลวงพี่ทักษิณโดนพลาดโดนแทงเข้าที่ข้างหลัง
แล้วผมก็ได้ยินจากข้างหน้าก็วิ่งไปช่วยอีกทีหนึ่ง
เอาจริงสามเณรกิติศักดิ์เขาก็บอกว่าโอ้โหภาวะนะ
กลัวความปลอดภัยแต่ก็โล่งใจที่สามารถจับกลุ่มตัวได้นี่เลย
เข้าไปในโรงพักห้องขังเรียบร้อยแล้วค่ะจับกุมตัวได้ในที่สุด
เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
มีการสอบปากคำร่วมกับสหวิชาชีพเนื่องจากว่ายังเป็นเยาวชน
ส่วนอาการของพระทักษิณตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะ
ส่วนคดีต่างๆเจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
นี่คือสภาพที่เขาไปงัดแล้วก็ขโมยตู้บริจาค
การที่บวชเรียนไปก็ไม่ได้ช่วยขัดกราวอะไรเท่าไหร่นะฮะ